มาคุณผู้ชมกินกันอิ่มแล้วไปเที่ยวกันหน่อยดีกว่า
ยิ่งช่วงปลายปีแบบนี้ดิฉันว่าเขาใหญ่เป็นอีกหนึ่งเป้าหมาย
ไปรับอากาศดีลมเย็นคุณสืบสกุลกำลังจะเดินทางไปเสาร์อาทิตย์นี้
ใช่เดี๋ยวเสร็จรายการขับรถไปเลยนะฮะไปกับครอบครัวไปกับพ่อแม่
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณไปเนี่ยแล้วเอารถกระบะไปนี่ต้องระวังนะ

เดี๋ยวจะเจอแก๊งตบทรัพย์แก๊งตบทรัพย์แก๊งนี้ดูค่ะดูคุณผู้ชม
นี่ลูกสมุนฮะ ลูกสมุนของแก๊งเนี่ยกระโดดขึ้นหลังรถกันใหญ่เลย ใช่
ใช่แล้วคือเขาฉลาดนะเขาฉลาดนะเขารู้ด้วยว่าอันไหนของใช้อันไหนของกิน
คือเลือกเอาแต่ของกินไปอะแล้วเห็นไหมกระบะคันที่ขับออกไปเนี่ย
แก๊งตบทรัพย์บางส่วนติดท้ายกระบะไปด้วย เออนี่แหละค่ะคุณผู้ชมค่ะ เออฮะ
มีคนเอามาโพสต์ไว้ในโซเชียลเขาบอกว่าเมื่อกี้เจอแก๊งตบทรัพย์
ปล้นของกินท้ายรถกระบะฝูงลิงนี่แหละค่ะไปหยิบของมา
คนขับรถกระบะเองพยายามจะเร่งเครื่องเบิ้ลเครื่องแล้วไง
แต่สุดท้าย ลิงก็ไปค่ะก็ติดท้ายรถไปด้วย
ซึ่งมันคงไปกระโดดลงกลางทางอะเนาะ มันลงได้
เหตุการณ์นี้อยู่ที่เขาใหญ่นะคะซึ่งเขาระบุเอาไว้ใต้โพสต์
ฉันเข้าไปอ่านคอมเมนต์ดูนะบางคนก็บอกว่าโอ๊ยผมโดนมาแล้ว
ของหายเกลี้ยงเลยรู้ด้วยนะอันไหนของกินอันไหนของใช้

ใช่แล้วก็บางคนก็บอกว่าที่เป็นแบบนี้เพราะว่าความใจอ่อนของนักท่องเที่ยวไง
ชอบให้อาหารลิงลิงมันก็เคยตัวแล้วเขาก็บอกว่าต้องโทษคนอย่าโทษลิง
ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยนะคะทางอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ทุกๆปีเนี่ยเขาจะมีการออกประกาศเตือนอยู่แล้ว
เตือนนักท่องเที่ยวว่าอย่าให้อาหารลิงระวังลิงขโมยของระวังลิงรื้อค้นสิ่งของ
อย่างคนที่ขนสัมภาระมาจากกลางเต็นท์ช่วงฤดูหนาวเนี่ยจุดกลางเต็นท์ต่าง
ที่เป็นจุดท่องเที่ยวบนเขาใหญ่เนี่ยนะคะเขาก็จะมีการประกาศเตือนเอาไว้เลย
บอกว่าให้ระวังข้าวของให้ดีเพราะว่าเอาจริงจริงนะบนเขาใหญ่เนี่ย
ลิงก็ขยายพันธุ์เป็นจำนวนมากแล้วบางทีมันก็จะมาหยิบฉวยของกิน
หยิบฉวยสิ่งของของชาวบ้านของนักท่องเที่ยว
ที่เอาสัมภาระวางท้ายกระบะเนี่ยแหละค่ะดังนั้นข่าวนี้คุณผู้ชมเตือนกันหน่อยละกัน
เผื่อช่วงปลายปีแบบนี้ใครจะไปเที่ยวสัมผัสอากาศเย็นๆที่เขาใหญ่นะคะครับ